เรื่องของสิบตำรวจโทยิงกรสะสิ
กับทหารหญิง ที่เอาเขามาเป็นทหารรับใช้ที่บ้าน
คือประเด็นเนี่ยมันมีเยอะมากที่เรารอคำตอบกันอยู่
ตั้งแต่ใครที่ไปช่วยเขาฝากให้ทหารหญิงคนนี้ได้เป็นทหาร
แล้วใครฝากให้สิบตำรวจรีหญิงคนนี้
สิบตำรวจโทยิงคนนี้ได้เป็นตำรวจ
ใครที่ไปทำเรื่องของใบรับรองแพทย์จะจริงไม่จริงยังไง
มันมีหลายเรื่องหลายราวนอกจากทำร้ายทรมานอะไรพวกนี้ที่แจ้งความไปนะ

ผู้เสียหายก็คือทหารหญิงคนนี้เนี่ย
ออกมาเปิดเผยเพิ่มเติมบอกว่า
เป็นคนไปจ่ายเงินซื้อวุฒิการศึกษาปริญญาตรี
ทำไมมันหลายเรื่องจังอะ นี่มันหลายเรื่องมากนะ

ทั้งวงการตำรวจทหารมาการศึกษาอีกนะ

นี่ฮะนี่เป็นภาพวันที่ตำรวจ
พาตำรวจหญิงคนนี้ไปชี้จุดทำแผนที่บ้านที่ราชบุรีนะฮะ

เอาเขามาเป็นทหารรับใช้ที่บ้านและทำร้ายทรมานเขาตอนนี้ถูกฝากขังอยู่นะครับ
ระหว่างการดำเนินคดี มันมีกรณีที่เมื่อวานนี้มีการเปิดเผยคลิป
ในพื้นที่ที่ชะอำหัวหิน ที่ทางสิบตำรวจโทหยิงกรสะสิเนี่ย
ไปเที่ยวที่หัวหิน แล้วพาทหารหญิงที่เป็นผู้เสียหายไปด้วย

และมีเพื่อนชายคนสนิทคนหนึ่งไปด้วย เธอจะทำร้าย
แต่เพื่อนชายคนสนิทบอกไม่ต้องเดี๋ยวพี่ทำเองเดี๋ยวเธอจะเจ็บมือนะ
เขาก็เลยไปแจ้งความเอาไว้เพิ่มเติมด้วยนะฮะ
ว่าไปแอบอ้างชื่อสวอันนี้ก็เรื่องอ้างว่าเป็นเมียสวอีก
เป็นผู้ประสานงานสวอีกใครฝากให้เป็น หลายเรื่องเหลือเกิน
วันนี้นะครับ ทีมข่าวของเราได้คลิปใหม่นะฮะ
เป็นคลิปที่สิบตำรวจโทยิงกรสะสิ ใช้งาน
ผู้เสียหาย ตอนเป็นทหารรับใช้อยู่ที่บ้าน
มีสองคลิปนะอันนี้เป็นคลิปแรก สี่ทุ่มสิบเจ็ดนาทีวันที่สิบเอ็ดสิงหาคม
จะเห็นว่าผู้เสียหายเนี่ยถูกใช้ให้เช็ดกระเป๋า
เช็ดอยู่ตรงนี้เนี่ยหนึ่งชั่วโมงห้าสิบแปดนาที
ทุ่มกว่าแล้วนะฮะเช็ดกระเป๋าอยู่หนึ่งชั่วโมงห้าสิบแปดนาที
ไม่ต้องหลับต้องนอนกันเลยเหรอคะกับการเช็ดกระเป๋าเนี่ยนะคะ
สิงหาคมนะ ก่อนที่เธอจะทนไม่ไหวแล้วก็
ครอบครัวเขารู้ข่าวก็เลยมาช่วยเหลือ
พาตัวออกจากบ้านมา แล้วไปขอความช่วยเหลือกับ ค่ะ
เพจโหนกระแสของพี่หนุ่มกัญชัย แล้วคุณกันจอมพลัง
กับทนายภัยศาลเรืองฤทธิ์ก็มาช่วยต่อ เช็ดกระเป๋าเสร็จ
ยังไม่เสร็จนะคุณเขมสอน ที่เดียวกันเลยนี่ฮะในบ้าน
ตีหนึ่งหกนาที เข้าสู่วันที่สิบสองสิงหาแล้ว
ถูกใช้ให้เช็ดรองเท้าต่ออีก ต้องเช็ดรองเท้าต่ออีก อืม
ขนาดนั้นเลยเหรอ อืม นั่นน่ะสิ ดูสิ ทีมข่าวของเรายังได้ภาพนะฮะ
ยืนคุยกับตำรวจ อ่าสิบตำรวจโทยิงกรสะสินะฮะ
ขอดูภาพที่ยืนอยู่แล้วมีสวด้วยที่มีคำเขียนว่าสวครับ
นี่ฮะหยุดไว้ก่อนนะ
คือถ้าภาพแล้วไม่เบลอหน้าเนี่ยภาพจริงเขาไม่เบลอหน้าหรอก
จะรู้ว่าสวคนไหน แต่ท่านอาจจะไม่เกี่ยวก็ได้
แต่ก็ไปร่วมงานด้วยกัน ติดตามไป
หรืออาจจะบังเอิญไปถ่ายรูป ก็ไม่รู้เนอะ
ถ้าดูจากเครื่องแบบน่าจะเป็นตำรวจชั้นผู้ใหญ่
แต่ทำไมตำรวจชั้นผู้ใหญ่ดูเหมือนจะนอบน้อม
ไว้พอดีอะไรอย่างนี้หรือเปล่า อาจจะเป็นจังหวะบังเอิญ

ก็คงมีใครที่ช่วยเหลือทำให้เขาได้เป็นผู้ประสานงานสว
ได้เข้าไปเป็นตำรวจ แล้วคลุกคลีรู้จักกับตำรวจชั้นผู้ใหญ่เยอะแยะไปหมด

ตามรายงานบอกว่าภาพนี้ถ่ายเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับท่านผู้ชมครับ
ชาวเน็ตก็ตั้งข้อสังเกตกันเยอะแยะไปหมดเลย
ขณะเดียวกันนะครับท่านผู้ชมครับ
อีกหลายภาพเนี่ยเดี๋ยวค่อยดูไปก็แล้วกันนะฮะยี่สิบหกกันยายนที่ผ่านมานะครับ
ปีหกสองนะไม่ใช่ที่ผ่านมาขออภัยยี่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับ
นี่เป็น คณะกรรมธิการการศึกษาตรวจสอบเรื่องการทุจริตประพฤติมิชอบ
และเสริมสร้างธรรมาภิบาลของวุฒิสภา

วุฒิสภานะคณะกรรมธิการวุฒิสภาทำหนังสือเชิญ
ตำรวจโทยิงกรสะสิ เป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ประจำคณะกรรมธิการ
นอกจากเป็นผู้ประสานงานสวเป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ประจำคณะกรรมาธิการด้วย

แต่ฟังคำว่าที่ปรึกษากิติมศักดิ์มันจะต้องมีคุณวุฒิวัยวุฒิมีความรู้ที่เป็นที่ปรึกษากิติมศักดิ์พี่อุ๋ย

แต่ในระหว่างทางเนี่ยเธอบอกว่าอะไรนะมีปัญหาอาการควบคุมตัวเองไม่ได้

รักษาอาการทางทางการควบคุมตัวเองไม่ได้ลักษณะแบบนี้มาเป็นเวลาหลายปี ก็เลยไปทำร้าย ทหารหญิงที่ขอตัวมารับใช้ที่บ้าน
แต่แต่ละตำแหน่งที่เขารับหน้าที่ทำงานนี่ ตำแหน่งใหญ่โตนะ

อยู่สันติบาลถูกขอตัวไปช่วยกอรมนภาคสี่ส่วนหน้า
เป็นผู้ประสานงานสวเป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ประจำคณะกรรมาธิการของวุฒิสภาอีก นี่นะฮะ
เมื่อวานนี้นะครับทางทหารหญิงที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยไปกับคุณกันจอมพลังแล้วก็ทนายภัยศาลด้วย
ไปที่ชะอำเพชรชบุรีนะ พื้นที่ของสพชะอำนะฮะที่หัวหินนะฮะที่เคยมีเหตุถูกทำร้ายในห้องพักอะ
แล้วมีผู้ชายคนหนึ่งทำร้ายด้วยอะ ว่ากันว่าเป็นแฟนของสิบตำรวจโทยิงกรสาสิ
คำอ้างหรืออะไรยังไงแต่เอาเป็นว่าเขาไปแจ้งความกับผู้ชายคนนั้นเพิ่มอีกหนึ่งคนค่ะ
เพราะลงมือทำร้ายทหารหญิงคนนี้ด้วย เนื่องจากไม่อยากให้กรศศิเจ็บมือ
เลยบอกเดี๋ยวทำเองเดี๋ยวจะเจ็บมือเลยถูกแจ้งความเพิ่มด้วย
ไม่รู้ว่าจะใช่คนเดียวกันหรือเปล่านะครับทุกผู้ชมครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยนะ
มีแฟนของสิบตำรวจโทยิงกรสะสิคนหนึ่ง ชื่อคุณคมสิทธิ์
เขาเป็นน้องชายนักการเมืองท้องถิ่นอยู่ที่ราชบุรี ความจริงเปิดใจกับสื่อหลายสำนักตั้งแต่เมื่อวานนะ
เขาออกมาเปิดเผยอย่างนี้ฮะเขาบอกเขารู้พฤติกรรมของของเอเอคือทหารนะคือผู้ เสียหายเอาเป็นชื่อนามสมมุติ ค่ะ
เขาบอกกับสื่อหลายสำนัก บอกว่าเขาคบหากับ สิบตำรวจโทยิงกรสะสิ
มาได้สัก เจ็ดแปดเดือนแล้วนะ โดยคนที่แนะนำให้รู้จักกันก็คือเอนี่แหละ
คือทหารหญิงคนนี้นี่แหละแนะนำให้เขารู้จักกับกรสะสิ ซึ่งระหว่างที่คบหาอยู่อยู่กับกรสะสิเนี่ย
เขาไม่เคยเห็นเลยว่าจะมีสวคนไหนที่คบหาอยู่หรือว่าที่ข่าวบอกกรศศิเป็นเมียของสว
เขาบอกเขาไม่เห็นรู้จักใครเลย ที่ผ่านมายอมรับว่า เคยลงมือทำร้ายเอที่เป็นผู้เสียหายจริง อืม
โดยอ้างว่าเอเนี่ยชอบทำอะไรผิดพลาด แต่เป็นการลงโทษตามที่ตกลงกันไว้
ว่าถ้าทำผิดอะไรเนี่ยจะต้องโดนแบบไหนอะไรยังไงบ้าง
ตลอดเวลาที่เขาคบหาอยู่กับกรสะสิ เขาเห็นพฤติกรรมของเอมาตลอด
ผู้ชายคนนี้นะฮะก็คือคุณคมสิทธิ์เนี่ยอ้างว่าเอนี่ชอบโกหกเวลาทำอะไรผิด
ครั้งแรกที่เขาเคยเห็นกรสะสิลงมือตบตีทำร้ายเอ คือตอนไปเที่ยวพูลวิลล่าที่หัวหินชะอำ
จากนั้นก็เห็นมาโดยตลอด เขายอมรับว่าเขาเห็น
ส่วนเรื่องที่มีการกักขัง ตรงนี้เขาบอกว่าไม่จริง ไม่จริงนะฮะ
เพราะตัวเขาแล้วก็กรสะสิเนี่ยเคยไล่เอเนี่ยไปหลายครั้งแล้วแต่เอไม่ยอมไปเอง
ยังขออยู่ด้วยอยู่ตลอด เอาอย่างที่บอกว่าเคยทำงานร้านกาแฟให้กับกรสะสิ
กรสะสิฝากเข้าเป็นทหาร แล้วขอตัวมาเป็นทหารรับใช้ที่บ้านแล้วต้องเอาเงินเดือนทหารให้อีกเนี่ย
เรื่องนี้ เอนั่นแหละ เป็นคนตกลงเอง ทางสิบตำรวจโทยิงกรสะสิ กับเอที่เป็นทหารที่เป็นผู้เสียหายเนี่ย
คุณคมสิทธิ์บอกเขาตกลงกันเอง เพราะเขาใช้ชีวิตกินอยู่ด้วยกันลักษณะแชร์กันอยู่แชร์กันกิน นะโดยเอเนี่ย
เขาตกลงเอาเงินเดือนเนี่ยให้กับกรสะสิเป็นคนรับผิดชอบดูแลค่าใช้จ่ายต่าง
เนื่องจากกินอยู่ด้วยกันแชร์กันแต่เอมองว่าตัวเองเนี่ยเงินเดือนน้อยกว่า
เพราะฉะนั้นกรศาสิมีเงินเดือนมากกว่ารายได้มากกว่าก็เป็นคนเอาเงินไปทั้งหมดเลยแล้วกันแล้วก็ไปบริหารใช้จ่าย
เรื่องที่ เอที่เป็นผู้เสียหาย บอกว่าไม่เคยรู้มาก่อนเลย ว่ากรสะสิเนี่ย มีโรคซึมเศร้ามีอาการทางจิต เกี่ยวกับจิตใจคุมตัวเองไม่ได้
เรื่องนี้คุณคมสิทธิ์ยืนยันว่าไม่จริง
เอผู้เสียหายรู้อยู่แล้วรู้ดีแก่ใจ และยังเป็นคนขับรถ พาสิบตำรวจโทหญิงกรสะสิไปรักษาด้วยซ้ำเป็นคนจัดยาเตรียมยาให้กินด้วยซ้ำ มีพยานหลักฐานทุกอย่าง ที่สามารถยืนยันได้
อันนี้เขาให้มาในมุมนี้เราก็ไม่รู้ว่าเท็จจริงเป็นอย่างไรนะ
จะเป็นคนเดียวกับที่ อยู่ในคลิปหรือเปล่าหรือว่าคนที่ถูกแจ้งความเมื่อวานหรือเปล่า
เราก็ไม่รู้เดี๋ยวถ้ามีการไปพบเจ้าหน้าที่กันเพราะมีการไปแจ้งความ

ล่าสุดวันนี้ครับทุกผู้ชมครับ มันมีเรื่องที่แบบโอ้โห
ถึงกับตกตะลึงกันเพิ่มมากขึ้นไปอีกนอกจากประเด็นต่างๆหนึ่ง สอง
ที่บางเรื่องก็ยังไม่ได้คำตอบบางเรื่องก็ได้คำตอบแล้วแต่ยังไม่เคลียร์ก็มี
วันนี้นะฮะ เอผู้เสียหายนะทหารหญิงคนนี้
ออกมาเปิดเผยนะครับ บอกว่าตอนนี้กังวลแล้วก็เป็นห่วง
เรื่องครอบครัวมากหลังจากที่แฟนนุ่มของกรสะสิ
ออกมาเปิดเผยข้อมูลต่างๆ นะ แล้วเธอก็เปิดเผยเพิ่มด้วย
ในรายการโหนกระแสของพี่หนุ่มกัญชัยเธอก็บอก เธอบอกว่า
เธอเป็นคนไปซื้อวุฒิการศึกษาปริญญาตรีให้กับสิบตำรวจโทยิงกรสะสิ
นี่ฮะ เธอบอกว่าเธอเอาเงินห้าหมื่นบาท ไปจ่ายเงินค่าวุฒิปริญญาตรี
ของคณะรัฐประศาสนศาสตร์ ของมหาวิทยาลัยเอกชนแห่งหนึ่ง
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี่แหละ เธอไปซื้อมาให้
จนกรศศิได้เข้าพิธีรับปริญญา นี่นะฮะ โดยที่ไม่เคยไปเรียนหนังสือเลย
เธอบอกเธอจำได้ วันนั้นเธอเอาเงินห้าหมื่นบาทไปจ่ายให้กับมหาวิทยาลัย ค่ะ
โดยตรง ไปถึงมหาวิทยาลัย เธอก็ถูกเรียกเข้าห้องห้องหนึ่ง
แล้วก็เอาเงินสดไปจ่ายให้ โดยที่ไม่ต้องทำเรื่องอะไรแล้ว
เพราะมีคนติดต่อเรื่องซื้อวุฒิเอาไว้ก่อนหน้านี้เรียบร้อยแล้ว
อันนี้วุฒิปริญญาตรีนะฮะ เพราะสิบตำรวจโทเนี่ย รู้สึกเขาจะใช้วุฒิ
มหกปวชหรือเทียบเท่าตอนนั้นเหมือนที่ตำรวจเขาบอกอะไรนะ
เป็นอายุเกินแต่ว่า ผู้เชี่ยวชาญเขาจบทางบัญชีมา บัญชีปวส.
แม้จะอายุสามสิบแปดเกินจากสามสิบห้าแต่ตอนนั้นก็รับเข้าเป็นสิบตำรวจโทยิง
แต่อันนี้คือเขาต้องการปริญญาตรี คุณเอผู้เสียหายบอก
เป็นคนไปซื้อให้เองเอาเงินห้าหมื่นบาทไปจ่ายให้กับมหาวิทยาลัยเอง

เป็นการไปซื้อวุฒิมาจากมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งค่ะเป็นมหาลัยเอกชน
เราซื้อในราคากี่บาทครับ

ที่ฝ่ายชายแฟนของเขาออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อ
รู้สึกกังวลถึงความปลอดภัยมากขึ้นไหมครับ
เขาพูดถึงเรื่องของความปลอดภัยเราหลังจากนี้ด้วยอย่างเงี้ย
รู้สึกกังวลค่ะรู้สึกกังวลจริงค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาเคยพูดกับหนูว่า
ถ้ายังไม่หยุดพฤติกรรมทำให้แฟนเขาโมโหอีกเนี่ยสักวันกูต้องฆ่ามึงแน่
เขาเคยพูดคำนี้ค่ะไม่เชื่อถามเขาดูได้เลยค่ะ
โอ้โห คือเรื่องซื้อวุฒิการศึกษาปริญญาตรีห้าหมื่นบาทนี่ผมว่าเรื่องใหญ่มากนะ
ใช่ค่ะมาถึงวงการการศึกษาอีกแล้วเนี่ยขยายมาอีกเนี่ยอีกหนึ่งวงการนะพี่อุ๋ย
คือก่อนหน้านี้คุณเขียนมาสอนเราได้ยินข่าวใช่ไหมไอ้ แบบที่ว่า ปลอมใช่ไหม ค่ะ
ซื้อทางอินเทอร์เน็ต ซื้อวุฒิการศึกษาซื้อใบ ปริญญาปลอม
แต่นี่คือผู้เสียหายที่เป็นทหารคนนี้บอกว่าเอาเงินไปจ่ายห้าหมื่นบาทให้กับมหาวิทยาลัยโดยตรงเลยนะ
เป็นมหาวิทยาลัยเอกชนแห่งหนึ่งและประเด็นคือได้เข้ารับปริญญา

คือมันอาจจะเป็นใบปริญญาอย่างถูกต้องก็ได้เพราะว่ามหาวิทยาลัยออกให้อย่างถูกต้องเนี่ยใช่ไหม
เพียงแต่คุณไม่ได้เรียนไง อะใช่ป่ะแต่ถ้าไปซื้อแบบไอ้ปลอมตามอินเทอร์เน็ตอันนั้นมันก็ปริ้นทำปริ้นปริ้นปริ้นปริ้นทำโลโก้ปลอมทำอะไรปลอม
แต่อันนี้เขาบอกเขาไปซื้อถึงมหาวิทยาลัยโดยไม่ต้องเรียน
อันนี้หนักกว่าหนักกว่าไปซื้อเอกสารปลอมอีก

เท่ากับว่าจากนี้ไป เราไม่ต้องไป

ไม่ต้องจ่ายค่าเทอมหลายเทอมจ่ายทีเดียวห้าหมื่น

อยากเรียนปริญญาตรีไม่ต้องไปกู้กรยศ.
ก็จ่ายห้าหมื่นได้ปริญญาเลยเอกชนด้วยมหาวิทยาลัยแห่งนี้

นี่ไงก็ต้องขยายผลไปให้ถึงตรงนี้อีก
ทนายภัยศาลเรืองฤทธิ์ที่มาช่วยทางคดีนี้นะฮะ
เข้ารับราชการตำรวจถูกต้องตามกฎระเบียบจริงหรือไม่
แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่ลืมไม่ได้ก็คือ
ฝากเอที่เป็นผู้เสียหายเข้าเป็นทหารได้ยังไง อันนี้คือจุดเริ่มต้นของเรื่องเลยนะ อืม
ยังไม่ได้คำตอบเลยนะเรื่องนี้ แล้วยังมีข้อสงสัยเรื่องแพทย์ที่ออกใบรับรองแพทย์ให้ก่อนมามอบตัว ค่ะ
เรื่องมีอาการควบคุมตัวเองไม่ได้ เรื่องที่มาของวุฒิการศึกษาอีกนะ
ที่ซื้อห้าหมื่นบาทปริญญาตรีเนี่ย มันทำได้ง่ายอย่างนี้จริงเหรอ
ไหนจะเรื่องทางหน่วยงานของสวอีก อยากให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย
ออกมาตอบคำถามของสังคมให้กระจ่างหน่อย
ประชาชนหลายคนก็อยากจะพูดเรื่องนี้มันก็ต้องก็ต้องพูดอะ
ก็ผมไม่ได้ทำผิดกฎหมายอะไรนะครับถ้าเกิดมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
จะได้รู้ว่าประเทศไทยเนี่ยมันเป็นประเทศที่แบบถามอะไรไม่ได้
ตอบอะไรไม่ได้นะครับนี่มันปีไหนแล้วนะครับ
ก็คืออยากให้ออกมาชี้แจงทุกหน่วยงานเลย
วันนี้ผมรอคำตอบจากทั้งกองทัพบกทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ทั้งวุฒิสภาทั้งแพทยสภา ทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวกับทบวงมหาวิทยาลัยทั้งหมดนะครับ
คุณต้องตอบเรื่องนี้ให้สังคม หายสงสัยให้ได้นะครับ
ท่านผู้ชมส่งข้อความมาแสดงความคิดเห็นเยอะเหลือเกิน

ท่านผู้ชมครับคุณกันจอมพลังที่มาช่วยเหลือเรื่องนี้ด้วยนะฮะ
บอกว่าที่แฟนนุ่มของสิบตำรวจโทยิงกรศาสิออกมาให้สัมภาษณ์
บอกว่าเอาเขาก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนี่
แล้วต้องทำโทษกันเพราะตกลงกันอยู่แล้ว
เป็นการสั่งสอนดูแลเหมือนญาติ
เลยอยากตั้งคำถามกลับว่าหากดูแลเหมือนญาติเนี่ย
โอ้โหนี่ทำร้ายญาติจนแบบ

ไม่ส่งโรงพยาบาลเนี่ย ตามคลิปอะไรต่างนานาเนี่ย

เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผู้เสียหาย
ต้องออกมาทวงสิ่งที่ควรจะได้คืน
โดยเฉพาะเรื่องการถูกทำร้ายร่างกาย
ถูกลิดลอนสิทธิเสรีภาพ
เมื่อวานนี้ที่ไปที่สพชะอำนะฮะคุณกันจอมพลังบอกว่า
มีอดีตแฟนเก่าของสิบตำรวจโทยิงกรสะสิ

เพื่อเอาข้อมูล ของสิบตำรวจโทยิงกรสะสิมาให้นะ
ส่วนอีกคน โทรมาอธิบาย ว่า
ตอนที่คบหากับสิบตำรวจโทยิงกรสะสิ
เธอมีพฤติกรรมอะไรยังไงบ้าง
อดีตแฟนเก่าของสิบตำรวจโทยิงคนนี้
พร้อมมาเป็นพยานให้ทั้งหมดเลย
จะบอกว่าเธอมีแฟนหลายคนเหลือเกินก็ ก็คงใช่แล้วมั้ง
เพราะคุณกันเขาบอกเป็นอดีตแฟนเก่าสองคน

ส่วนแฟนของสิบตำรวจโทยิงกรสะสิ
ที่จะไปมอบตัวที่สพชะอำในวันพรุ่งนี้
หลังจากถูกแจ้งความเรื่องทำร้ายร่างกายเหมือนกัน
คุณกันจอมพลังบอกว่าจะไปคัดค้านการประกันตัวเหมือนกันนะครับ
เนื่องจากกลัวว่าแฟนของสิบตำรวจโทยิงกรสะสิ
จะได้ออกมายุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
แล้วเดี๋ยวผู้เสียหายจะไม่ปลอดภัย
เนื่องจากแฟนของสิบตำรวจโทยิงกรสะสิ

และด้วยร่างกายในการแด่งเขลไกดิ์
กรัฐที่ยุ่งเป็นประตูหน้า

มีภาพคุยกับคนใหญ่คนโต

คือผมผมเนี่ยเลยอยากจะบอกทุกท่านว่าหลายคนบอกเฮ้ยทำไมไม่หนีอะทำไมไม่สู้อะ
ถ้าทุกท่านอยู่ในบริบทเดียวกันแล้วเห็นภาพว่า ไปงานผู้ใหญ่ระดับประเทศ
ผมบอกว่าสิ่งที่เขาขู่มาเนี่ยผมผมเชื่อว่าเป็นใครก็กลัวครับ
เป็นใครก็ตัวแข็งเพราะว่า มันไม่ใช่งานที่ คนธรรมดาจะไปได้เลยอะ
นำมาให้กับพนักงานสอบสวน ไปพบพนักงานสอบสวน
สพเมืองรัชบุรีเนี่ยยี่สิบสิงหาคม ใบรับรองแพทย์ลงวันที่สิบเก้าสิงหาคม
บอกว่าอยู่ในอาการ อยู่ในระหว่างรักษาอาการควบคุมตัวเองไม่ได้เป็นระยะ
และรักษามาต่อเนื่องมียารับประทาน
เรื่องนี้นะครับตำรวจสพเมืองรัชบุรีเปิดเผยว่า
ได้นำตัวสิบตำรวจโทยิงกรสะสิออกมาจากเรือนจำนะฮะ
เบิกตัวมาเพื่อไปตรวจสุขภาพจิตที่โรงพยาบาลราชบุรี
ไปตรวจเรียบร้อยแล้ว แต่ต้องรอผลเจ็ดวันนะ
เดี๋ยวจะทราบผลว่ามีอาการตามใบรับรองแพทย์
และตามข้อมูลที่บอกกับตำรวจเนี่ยจริงหรือไม่อย่างไร
เมื่อวานนี้พนักงานสอบสวนยังไปสอบปากคำ
แพทย์ผู้รักษาอาการสุขภาพจิตของสิบตำรวจโทยิงกรสะสิด้วยนะครับ
เป็นแพทย์ของโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งในกรุงเทพ
จากการสอบสวนทำให้ทราบว่าสิบตำรวจโทยิงกรศาสิ มารักษาอาการป่วยทางจิต
ในอาการควบคุมอารมณ์ไม่ได้บางเวลาและนอนไม่หลับ
รักษาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนถึงปี สองพัน
จากนั้นไม่ได้มารักษาอาการตามนัดอีกเลย
ซึ่งทางแพทย์มีประวัติการรักษาเก็บไว้อยู่แล้วนะฮะ
นี่นะครับ ตอนนั้นก็เลยเหมือนกับออกใบรับรองแพทย์ให้
แต่แพทย์ที่ออกให้สิบเก้าสิงหาคมเนี่ยไม่ใช่แพทย์ที่รักษาโดยตรง

ซึ่งช่วงเวลานี้มันจะซ้อนกับการที่ได้เข้าเป็นตำรวจด้วย
แต่เอาจริงจะป่วยทางจิตหรือไม่ป่วยทางจิต มันมีเรื่องให้ผิดทั้งสองอย่างเลยนะคะพี่อุ๋ย อืม
จิตจริงมันก็ผิดในหลายเรื่อง

ใช่ที่สำคัญคือคุณไปซ้อมไปทรมานเขาอะ
ใช่ไงคือตอนที่คุณก่อเหตุคุณซ้อมคุณทรมานเขาอะ
เขาก็ต้องไปตรวจสอบว่าจริงแล้วคุณมีสติสัมปชัญญะหรือเปล่าระหว่างก่อเหตุ
ไม่ใช่แค่จะอ้างประวัติว่าเคย ป่วย เคย รักษา ญาติผู้ เสียหายเขา มารอดูตรวจสอบ
อ้างแค่เคยป่วยมันไม่ได้นะคะเพราะว่าจังหวะที่ก่อเหตุ
ช่วงระหว่างก่อเหตุคุณรับรู้หรือเปล่าคุณมีสติสัมปชัญญะหรือเปล่า
เดี๋ยวนี้ชอบหงายการ์ดแบบนี้กัน ใช่ไงชอบบอก
รักษา คือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกรมสุขภาพจิตก็เคยออกมาให้สัมภาษณ์แล้วนะคะว่าถ้าเกิดจะบอกว่าคุณเคยรักษาอาการป่วยทางจิตทางประสาท แต่ตำรวจเขาบอกเขาตรวจสอบได้นะ
เขาจะดูว่าระหว่างตอนก่อเหตุ คุณมีสติสัมปชัญญะรับรู้ขนาดไหน เอ๊ะมันต้องขับแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่มาอ้างเรื่องอดีตว่าเคยป่วยเคยรักษา
ซึ่งหลายคดีเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาไม่ยอมเลยนะ
เขาบอกว่าเฮ้ยช่วงก่อเหตุคุณคุณไม่ได้ทำไปเพราะอย่างนั้นเลย
หรือถ้าทำก็ต้องไปรักษานะฮะใช่

แล้วเขาก็ต้องดูรายละเอียดเรื่องของอาการป่วยว่าคุณรักษามาจริงหรือไม่จริงยังไง

ไม่ใช่ว่าแบบโอ๊ยไม่ต้องไม่ต้องรับโทษแล้วไม่ใช่นะฮะ
รักษาเสร็จถ้าศาลท่านสั่งอะไรยังไงคุณก็ต้องมาจำคุกมารับโทษนะครับ
ออกมาโพสต์นะฮะนี่
ไม่ใช่เด็กนายเด็กฝาก
หมวยมีความรู้ความสามารถมาก

คำสั่งกองบังคับการตำรวจสันติบาลหนึ่ง ที่ สิบแปดทับสองพันห้า
เรื่องให้ข้าราชการตำรวจไปปฏิบัติหน้าที่ราชการ
เพื่อให้การบริหารราชการของกองบังคับการตำรวจสันติบาลหนึ่ง
เป็นไปด้วยความเรียบร้อยต่อเนื่องและมีประสิทธิภาพ
นี่ฮะก็จะมีเหตุผลต่างลงรายละเอียดต่าง
ระบุก็คือให้สิบตำรวจโทยิงกรศศิบัวแย้มผบหมู่
กองกำกับการสี่กองบังคับการตำรวจสันติบาลหนึ่ง
ปฏิบัติหน้าที่ราชการสำนักงานผู้บังคับการตำรวจสันติบาลหนึ่ง
อีกหน้าที่หนึ่ง โดยไม่ขาดจากต้นสังกัดเดิม
เกรียนก็เลยมีแฮชแท็ก ขอตัวไปช่วยหน้าห้องนาย

ค่ะ ยังไงกันล่ะ ยังไงกันล่ะทีนี้ เรื่องวันนี้
ทีแรกยังคิดว่าเอ๊ะมันจะมีอะไรเพิ่มเติมไหมนอกจากรอผลทางคดี
มันมีจริงอะพี่อุ๋ยแต่สิ่งสำคัญที่คุณผู้ชมอยากฟังเพิ่มเติม
คืออยากจะฟังหน่วยงานแต่ละหน่วยงานที่ถูกพาดพิงถึงออกมาชี้แจง
ชี้แจงประเด็นที่สังคมสงสัยคุณต้องออกมาตอบนะคะ
ไม่ใช่เราเล่าไปพูดถึงไปแล้วมันเงียบกลิบมันไม่ได้นะ
ของเก่ายังตอบไม่หมดเลยนะ รอฟังคำ
นี่เพิ่มในส่วนของเรื่องปริญญาตรีซื้อวุฒิมาอีกแล้วนะ
ใช่ ไหนจะขอตัวไปหน้าห้องนายอีกนะ
ค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่อุ๋ยไปจดมาเลยนะว่าหน่วยงานไหนบ้างนะ
จะพยายามไล่ให้ครบ ก็ไล่กันอยู่ทุกวันเนี่ยพี่หนุ่มกรรชัยก็ไล่ทุกวันเลยตอนเนี้ย ค่ะ